ท่านผู้ชมครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ไม่ใช่แค่ไทยนะฮะทั่วโลกครับคือต้องเฝ้าระวังกันหมดอะนะฮะ
โดยเฉพาะที่จีนก็กำลังแก้ปัญหากันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าย้อนไปดูโหนชื่อดังเมืองไทยนะครับ
อ่าแล้วก็เอามาเผยแพร่ในเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ก่อนปีสองห้าหกสามนะฮะเป็นการดูเมืองดูชะตากรรมของสถานการณ์โลก
โหนโสรจะทำนายว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวบาปเคราะห์ใหญ่จะกระจายกันเข้าตรึงสี่ทวารสี่มุม
มีดาวเสาเดินนำหน้าถือเป็นจุดคับขันที่สุดของโลก
เป็นปีที่จะเกิดสงครามล้างผลาญโลกครั้งใหญ่ทำลายล้างกันอย่างย่อยยับยิ่งกว่าครั้งใดๆ ที่เป็นมาในประวัติศาสตร์ของชาติมนุษย์
ในประวัติศาสตร์ของเมืองไทยไม่เคยมีไม่เคยมีที่ดาวส่งดวงนี้มาตั้งฉากันในมุมนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลอะไรบ้างฮะจะเอาย้ำย้ำอีกที
ก็จะส่งผลเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงิน แล้วก็ อาจจะ มีเรื่องภัยพิบัติด้วยนะ อืมครับ
ส่วนเรื่องโรคระบาดหรือไวรัสนะครับโหนโสรัจจะทำนายนะฮะเมื่อปีสองห้าหกสองปลายปีนะครับ
บอกว่าเดือนมีนาคมจะมีคนอดหยากล้มตายเกิดโรคระบาดและภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค

คนกว่าแสนคนชุมนุมกลางปักกิ่งเรียกร้องประชาธิปไตย
สหรัฐไม่มีฤทธิ์จะไปแทรกแซงได้ทุกอย่างเป็นไปตามวาระชะตากรรมของจีนโดยแท้
แล้วก็บอกว่าเมษายนหกสามนะครับเดือนนี้จะต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก
ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่
ไข้หวัดนกจะเข้ามาทำลายล้างชีวิตมนุษย์และสัตว์
หรือเป็นเชื้อไข้หวัดนกที่กลายพันธุ์ติดต่อมาถึงคน
ทำให้ศูนย์เสียชีวิตมนุษย์มากมายเป็นที่สยดสยองต่อวงการแพทย์ อืม

พฤศจิกายนหกสามโหนโสรจะ ทำนายว่าเป็นเดือนดวงดาววิปริต
จะมีเชื้อโรคใหม่อันตรายจะมีข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ว่า
ได้มีการพบเชื้อโรคใหม่ที่แพร่เข้ามายังไทยคือไวรัส
หากเกิดแก่ใครเข้าแล้วจะประสบชะตากรรมอันร้ายแรงมาก
เพราะไวรัสชนิดนี้จะทำลายเนื้อเยื่อของมนุษย์ให้ตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไทยรัฐทอล์กนำคำสัมภาษณ์ของโหนสรจะมาเผยแพร่ในเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
อย่างละเอียดถึงสิบสองเดือนตั้งแต่ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในปัจจุบัน
ฟังแล้วยิ่งน่ากลัวไปใหญ่ ขอให้ไม่จริงเถอะ นะคะ ส่วนอาจารย์เก่งกาจจงใจพระโหนชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ
เคยทำนายทายทักกับไทยรัฐทีวีในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาระบุว่าให้ระวังว่าปีนี้ปีสองห้าหก
จะมีโรคระบาดเกิดขึ้นซึ่งจะกระทบต่อสุขภาพของคนในประเทศเพราะกระทรวงสาธารณสุขของไทย
ที่ในทางโหราศาสตร์ถือว่าอยู่ในดาวเสาจะเป็นหนึ่งในหลายกระทรวงที่จะถูกคลาด
ซึ่งเป็นผลมาจากสุริยุปราคาและจันทรุปราคา
อยู่กับดาวเสาร์อะมีปัญหา ดังนั้นเมื่อไอ้กลุ่มนี้มีปัญหาเนี่ยรัฐบาลจะแก้ไงเพราะเป็นเป็นภาพใหญ่อะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศอะ ก็คงจะต้องลงไปอุ้มมันนะ เนี่ย

กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการคลัง
กระทรวงพาณิชย์เนี่ยถูกคลาดหมดเลย

นะคะส่วนสถานการณ์จริงนะตอนนี้ค่ะ
สำหรับไวรัสโคโรนายังระบาดต่อเนื่องจริง

ทางการจีนบอกว่ายอดผู้ป่วยตอนนี้สูงเกิน หกพัน รายแล้ว
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอีกยี่สิบหกศพ
อดผู้เสียชีวิตตอนนี้นะคะหนึ่งร้อยสามสิบสองศพทั้งหมดเป็นชาวจีนค่ะ

มาเลเซียพบผู้ป่วยเพิ่มอีกสามราย
ออสเตรเลียพบผู้ป่วยอีกหนึ่งราย
ฮ่องกงมีผู้ป่วยเพิ่มอีกสองราย
ยอดรวมผู้ป่วยตอนนี้อย่างที่บอกว่าเกินกว่า หกพัน รายแล้วนะคะ ทั่วโลกนะคะ
เครื่องบินลำนี้ไปอบพยพพลเรือนชาวญี่ปุ่นนะคะ
คนจากเมืองอูฮันของจีนกลับมาที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวญี่ปุ่นจะจัดเครื่องบินไปรับมาอีกรอบนึงค่ะ
เพราะว่ามีคนญี่ปุ่นติดอยู่ในอู่ฮั่นหกร้อยห้าสิบคนแล้วเขาอยากกลับญี่ปุ่น
รับมาแล้วรอบหนึ่งสองร้อยคนเดี๋ยวไปรับอีกรอบหนึ่ง
สหรัฐก็อบพยพชาวอเมริกันและนักการทูตชาวอเมริกัน
ประมาณสองร้อยสี่สิบคนออกจากเมืองอูฮันของจีนแล้วนะคะ
เครื่องบินแวะเติมเชื้อเพลิงที่อลาสก้า
เขาไปลงสนามบินของทหารก่อน
ยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุในการเปลี่ยนสถานที่ในการลงจอดนะคะ
ไปที่จุดคัดกรองสนามบินสุวรรณภูมิ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าทางการไทย
มีแผนรองรับในการนำตัวคนไทยที่อยู่ที่อู่ฮั่นกลับประเทศไทยแล้ว
เปลี่ยนจากการใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศ
เป็นเครื่องบินพาณิชย์แบบเช่าเหมาลำ
จะได้ไม่เกิดปัญหาด้านการบินระหว่างประเทศ
ส่วนนักท่องเที่ยวจีนที่มาในไทย
ก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพเป็นสำคัญ
ตอนนี้ก็มีมาตรการที่เหมาะสมกับทุกฝ่ายแล้ว